แต่พอมาได้ฟังรายละเอียดจริงๆรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน
ว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยต้องการตลอด
การมีชีวิตอยู่ในบ้านที่รู้สึกว่าช่วยสนับสนุนสุขภาพของเรา
วันนี้ก็เลยมาแนะนำแบบท่าง่ายๆในการออกกำลังกายใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
จริงๆแล้วหลาย ๆ คนไม่ได้ออกกำลังกายเพราะอย่างที่บอกไปนะครับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลาแต่จริงๆแล้วเราต้องทำเวลาแล้วเราต้องรู้
อ่าสิ่งที่เราต้องทำจะทำให้เราทำสิ่งนั้นออกกำลังกายได้ง่ายขึ้น
อย่างเรานี้แบบว่ามาทำอะไรบ้างคะแบบว่าแนะนำเคล็ดลงเคล็ดลับ ครับ ก็ที่แนะนำวันนี้ก็จะเป็นอ่าการออกกำลังกาย
การขยับตัวของข้อต่อและก็กล้ามเนื้อต่างๆ
อยากให้ฝากถึง คนข้างนอกหน่อยครับ ครับ

เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราสามารถออกกำลังกายได้ง่ายมากนะครับ

ขอแค่มีความตั้งใจแค่นั้นเอง

แล้วเราจะทำมันได้ได้ง่ายขึ้นครับ
จริงๆแปลกใจเหมือนกันว่าชีวิตหลังแต่งงาน

แค่ไม่มีเรื่องเตรียมงานแต่งเท่านั้นเองแต่ก็
ทำงานทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ อืมแต่เหมือนจะหวานขึ้นเนาะแบบเหมือนกุ๊กกิ๊กกันตลอด เออก็จริงๆ จริงๆหวาน
กติอยู่แล้วแต่ว่าอ่าอาจจะออกสื่อ หรือว่า
ได้มากขึ้น เออ เขินไหมก็ก็

ว่ามันมันชินแล้ว เริ่มเริ่ม อันนี้เพิ่งกลับ
มาเลยใช่ไหม อะไรนะครับ

ก็เริ่มเริ่มลงตัวก็คือหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ
อยากให้เล่าถึงบรรยากาศวันที่ เกาะสมุยนะฮะเป็นไงบ้าง ที่สมุย ครับผม
งานที่เกาะสมุยก็เป็นงานที่เล็กๆนะครับ มีแค่ประมาณ เจ็ดสิบ คนที่รู้สึกว่ามีครอบครัวแล้วก็เพื่อนที่เราเรารักและเราสนิท
ก็อบอุ่นครับ เป็นเป็นงานที่เสียน้ำตาหลายรอบเหมือนกัน แต่ก็อบอุ่นครับ
หลายวันทีเดียวฮะฉลอง เอ่อ
กลับมา เพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี่เองครับ
แต่ภาพที่ออกมาดูดูอลังการเนอะโอ้ย
มีจุดพลุดูดูอลังการแต่จริงๆแล้วเราก็พยายามทำให้มันเรียบง่ายที่สุด

แต่ว่าหลักๆคือเจนนี่เขาเป็นคนที่ละเอียดมาก แล้วก็ผมจะคอยสนับสนุนสิ่งที่เขาต้องการ
ที่เราได้กลับมาเนี่ย ก็คุ้มค่า หลายคนบอกว่าเป็นงานช้างแบบทุ่มไม่อั้นเลย เป็นงานใหญ่ ครับหลายคนเอ่อไม่ ใหญ่เหรอใหญ่เหรอไม่ใหญ่นะ กรุงเทพ ก็จริง ๆ เป็นโรงแรมถ้าพี่ลองไป เพราะว่าปิดแบบปิดโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
แรมดูพี่ก็จะรู้ว่าโรงแรมเขา
ขนาดกำลังกำลังน่ารักอะครับ แล้วก็

อารมณ์มันเหมือนกับว่าไม่เคยมีคู่รักคนที่ฉลองอะไร ขนาด นั้น เออปิด
จริงโรงแรมเขาเพิ่งน่าจะเป็นโรงแรมเพราะโรงแรมเพิ่งเปิดมากกว่า เมื่อตอนกันกันยานี่เองครับอื ม
ก็เลยยังไม่มีใครบินไปไปทำ

เราก็คุยกันทุกเรื่องนะครับว่าบางส่วนหรือว่าส่วนไหนที่เขาจัดการส่วนไหนผมจัดการก็จะมีคุยกันอยู่แล้ว

คือคือเรื่องเงินเป็นอะไรที่ sensitive อยู่แล้ว แต่ว่าตราบใดที่เราคุยกันนะครับก็ไม่มีปัญหานะ อืม
มีการแบบปรามๆกันบ้างไหมคะว่าแบบ คุ้มค่าใช้จ่ายว่าแบบ
จริงๆ ผมเชื่อว่าถ้าใครที่แต่งงานก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราจัดงานหรือไม่ต้องงานแต่งงานอีเวนต์ธรรมดาอย่างเงี้ย
เราทำงานเราตั้งงบอยู่แล้วนะครับว่าเท่าไหร่แล้วเราก็ทำตรงนั้นตรงไหนที่ต้องเพิ่มตรงไหนต้องลดเราก็ตามหน้างานไป
เกินไปจากงบที่ตั้งไว้เยอะไหมฮะ ไม่

หลายคู่เลยเหมือนกัน ใน งานเรา ก็ ผมก็ เพิ่งแอบสังเก

อย่างวันนี้ออกมาทำงานได้บอกอะไรกันไหมฮะ

มื่อเช้านี่เองครับ แล้วเขาก็แวะส่งผมก่อนแล้วเขาก็ ครับ เอออืมได้ใช้ชีวิตสามีภรรยาเต็มตัวแล้วความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหม
ความรู้สึกเหมือนเดิมนะครับ เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายก็ก่อน
จะเป็นแค่แฟนหรือยังไงก็ตอนนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับ
แต่ก็รักเขามากขึ้น แต่มากอยู่แล้ว
มีคิดไว้ครับแต่ว่าจะรอให้เจนนี่อ่าถ่ายละครจบก่อนแรงเงาสอง
อยากมีมีลูกเพื่อที่จะแบบอยากให้ออกกำลังกายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆผมอยากได้ผู้ชายเพราะว่ารู้สึกว่า

ถ้าได้แต่เดี๋ยวต้องถามเจนนี่ก่อน